ท่านผู้ชมครับที่ปราจีนบุรีเนี่ยกลางดึกคืนที่ผ่านมาบ้านหลังหนึ่งสุนัขเห่าเห่าเหลือเกิน
นะเจ้าของบ้านต้องออกมาดูปรากฏว่าสุนัขที่มันเห่าเนี่ยมันเห่าจระเข้ จระเข้บุกขึ้นมาบนบ้านนี่ฮะ นี่จับเอาไว้ได้แล้ว อืมโอ้โฮ ค่ะ
บ้านโน้นหมู่แปดตะบนกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
นี่กู้ภัยก็จับมัดแขนมัดขาเรียบร้อย เอาขึ้นรถนะฮะเดี๋ยวไปเลี้ยงดูไว้ก่อน
อันนี้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไม่ได้ ต้องเอาไปดูแลไว้ก่อนนะฮะ ค่ะ
คือจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องน้ำคนงานในบ้านเลขที่ สามสิบสามทับสองหมู่
เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง ซึ่งมันติดกับชายทุ่งมีป่าละเมาะมีสระน้ำด้วยนี่ฮะ
ผู้ที่เป็นคนงานที่อาศัยอยู่ตรงบ้านพักตรงนี้เนี่ยนะครับนางสาวจินตนาพรแสงมณีอายุยี่สิบห้าปี
บอกว่าเมื่อคืนนี้นอนอยู่ก็มีลูกชายวัยเจ็ดขวบแล้วก็สามีได้ยินเสียงแบบโอ้โหหมามันเห่า
เห่าแบบเห่าอยู่หลังห้องพักเห่าแบบ เห่าจังเลยอะ
เห่าแบบผิดปกติปกติไม่เคยเห่าอะไรขนาดนี้
แม่บอกมันเห่าจังเลยก็เลยบอกให้สามีเนี่ยไปดูหน่อยนะสักสามทุ่มกว่า
ให้สามีไปเดินดูที่แถวหน้าห้องน้ำที่สุนัขมันเห่าอะ
อายุน่าจะสักสามสี่ปียาวสักเมตรกว่านะครับเจ้าหน้าที่บอกหนักประมาณสี่สิบกิโลกรัมนะ
มันนอนอ้าปากอยู่หน้าห้องน้ำแบบนี้เลยนะฮะ
นี่ภาพกราฟิกเราเหมือนเลยค่ะ
ทีแรกผมยังคิดว่าตัวจริง อันนี้ตัวปลอมนะฮะมันนอนอยู่อย่างนี้ เหมือนตัวจริงเลยค่ะ
พอมันเห็นคนมันคลานเข้าไปในห้องน้ำค่ะพอมันคลานเข้าไปในห้องน้ำ
จังหวะมันคลานอยู่จะเข้าห้องน้ำพอจะอุ่นใจได้แล้วเดี๋ยวจะปิดประตูขัง

มันวกหันหน้ากลับมาคุณเดี๋ยวมาสอน แล้วมามองมองเจ้าของบ้านเขานะ โอ้โห
แล้วมันก็ย้ายเปลี่ยนเป็นคลานเข้าไปที่ห้องพักของคนงาน

ทีนี้ก็เลยต้องโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะฮะแล้วผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับไปนะครับ
นึกว่าขโมยขึ้นบ้านพอเปิดไฟห้องน้ำเห็นนอนอยู่ตรงนั้นพอดี
แล้วก็เดินเข้าไปในห้องน้ำที่ได้จะให้แฟนไปปิดล่อมันก็หันหน้าออกมาเนี้ยก็เดินเข้ามาข้างในเดินไปนอนตรงนู้นเลย
ก็ไปนอนตรง ไปไปนอนอยู่กับเราเลย ใช่ไปนอน
มันไม่ได้นอนกับหนูเพราะ

ไหลมาอะไรยังไงนะครับแต่นางสาวจินตนาพรคนงานที่เจอบอกว่าเธอเชื่อว่านี่
นะฮะเพราะว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยพี่ชายของเธอเสียชีวิตอยู่ที่สป
ลาวตอนนี้ยังไม่สามารถนำศพกลับมาบำเพ็ญกุศล
ประเทศไทยได้ เชื่อว่าจราเข้ตัวนี้เนี่ยต้องเป็นดวงวิญญาณของพี่ชาย
ที่เข้ามาสิงอยู่ในจราเข้ แล้วก็มาหาเธอเพื่อจะมาบอกว่าอยากจะกลับบ้าน
ก็เลยสิงจราเข้เข้ามาหาเธอเพื่อจะมาสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อันนี้ความเชื่อของทางคนงานที่เขาเจอนะนะฮะแต่เรื่องของสภาพพื้นที่อะไรพวกนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนึงนะครับ
ขณะที่ทางกู้ภัยที่ไปช่วยนะครับบอกว่าไปถึงเนี่ยไปตรวจสอบเนี่ย
ไปเจอจราเข้ตัวนี้นอนอยู่ที่หน้าห้องพักคนงานนะครับก็ใช้เชือกมัดนะคือก็จับไม่ยาก
กู้ภัยบอกไม่ใช่ตัวนี้นะฮะอันนี้เราทำขึ้นมา คือมันค่อนข้างเชื่องฮะกู้ภัยบอกก็เลย จับไม่ยาก มีกราฟิก ค่ะ

ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสี่ปีเนอะสี่ห้าปีประมาณนี้
ไม่ถึงอะไม่น่าถึงอะตัวนี้น่าจะอยู่ที่นี่มานานแล้ว
จะหนีมานะครับ เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อนะครับนี่ฮะ
หลุดมาจากบ่อไหนหรือว่าใครเลี้ยงไว้หรือว่าใครเอามาปล่อย นะคะ
ตอนนี้ก็เอาไปดูแลก่อนนะครับที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเพาะเลี้ยงปลาจีนบุรี
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไม่ได้ต้องดูแลก่อน